สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
ไอ กำลังไอ ไออยู่ ค่ะจิบกาแฟ จิบกาแฟไปค่ะ จิบกาแฟ กินกาแฟเป็นเหรอ เน่
นางกินเป็นเหรอ กินเป็นพี่หนุ่มเขาดูแลรักษาสุขภาพ เราต้องอยู่กับเขาอีกนานเราก็ต้องดื่มหัดดื่มให้เป็น เออเขารู้งาน เธอ
เมื่อวานมีคนมาถามฉันว่า ว่าเดี๋ยวนี้ทำไมกัญชัยเป็นกระเทยกว่าฉันฉันบอกทำไมอะ ว่า
ข้างหลัง ฉันอยู่ อ๋อเธอติดกิ๊บจริงๆเหรอไหน

เขาก็บอกอ๋อเขาบอกว่าเขาเจอพี่หนุ่ม

ไม่คือผมผมยาวไงธรรมดาผมจะแบบรัดแล้ว
มัดจุกไว้แต่ว่าพอเวลาถ่ายรายการก็จะหวีอย่างนี้ใช่ไหม

หนุ่มไปไกลแล้วว่าติดกิ๊บแล้วว่ะ

ฉันเป็นกระ เทยตั้งแต่ กำเนิดฉันยังไม่เคยคิด จะติดกิ๊บเลย รวยสวย มากเลยบอกเลย สวย

จริง โอเค
วันนี้นะคะก็เรียกว่าเปิดตำนานแห่งความรักโบสถ์เซนต์จอร์จนะคะสถานที่ประกอบพิธีพิเศษสมรส
ใกล้เข้ามาแล้วกับงานสำคัญที่เรียกว่า กลายเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของโลกเลยทีเดียว
นั่นก็ คือพิธีเสกสมรสอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชายแฮร์รี่รัชทายาทลำดับที่หกแห่งราชวงศ์อังกฤษพรุ่งนี้นะ
และคู่มั่นสาวนักแสดงสาวชาวอเมริกันเมแกนมาเคิล

หลังจากคู่บ่าวสาวก็เข้าพิธีเสกสมรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
มุ่งหน้าสู่หน้าโถงเซ็นต์จอร์จ
สถานที่จัดเลี้ยงรับรองแขกเรือ
ท่ามกลางการเฝ้าชมยินดีของประชาชนทั้งสองข้างทางเลย
สำหรับโบเซนต์จอร์จที่ตั้งอยู่ภายในพระราชวังวินเซอร์แห่งนี้เนี่ย
ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ที่เจ้าชายแฮรี่นั้นเคยเข้าพิธีศีลจูบ
เมื่อครั้งแรกประสูจน์นะคะตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่
โดยโบสเซ็นจอยก็เป็นโบสถ์สไตล์โกธิก

เมื่อก่อนนี้ก็เป็นสุสานเก็บพระศพของกษัตริย์อังกฤษ
จำนวนสิบพระองค์แล้วก็ถือว่าเป็นศาสนสถาน

ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็นพื้นที่สวดภาวนา
แล้วก็ประกอบพิธีทางศาสนาขนาดเล็กนะคะ
เรียกว่าในประสาทวินเซอร์ก็มีพิธีกรรมต่างของราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดเลยนั่นแหละค่ะ

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับสาวสุดอั้นบุกตบกิ๊ก

ไว้ทำไมคุณจะไว้ทำไมคุณจะไว้ทำไม

ฉันไม่ได้ช่ำชองเหมือนเธอที่เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นมา

ทุกสิ่งทุกอย่างแม่งชีวิตเธอเนี่ยรอดมาจากชะนีได้ญี่ปุ่นมาก

หนูรู้แล้วอันนี้ให้พี่หนุ่มอ่านให้จบ

หวังให้ตายหลับอยู่จะตัดอวัยวะเพศอย่างนี้

สามสาวอะ ตบปากเลย สองสาว

พี่อ่านพี่เล่าก่อนเดี๋ยวหนูจะลองดู มีคลิปไหมเอาไปดู
แต่คิดว่าจะเสี่ยงไม่ได้เพราะมันหยาบมากเลยจะมี เหรอ

ร่วมกันแชร์เรื่องราวสาวสุดทนผัวนะครับ

แอบไปมีอะไรกันแต่ปากของผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่ง

แต่ทำไมเจอผัวใส่กางเกงในตัวเดียวอยู่ด้วย

ได้มีการโพสต์คลิปนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยนะฮะ

พ่อของลูกเนี่ยมาเปิดโรงแรมมีอะไรกับผู้หญิง

ใส่กางเกงในตัวเดียวแต่เขาบอกกับเราว่า

เพื่อนสามีเราก็ไม่ดี

แต่ก็ยังร่วมมือกับสามีพาผู้หญิง

กระทืบไง นี่จริงๆถ้าเป็นรถเม
พี่ถามหนูจริงนะทำไมไปทำร้ายผู้หญิง

มันผิดที่ผู้ชาย อารมณ์เสียอารมณ์ขึ้น

ก็ไปพบสามีตัวเองใส่กางเกงในตัวเดียว

แต่ยังร่วมมือกับสามีพาผู้หญิงสองคน

เพราะนิสัยเหมือนกันนี่เองเขาว่างั้นนะครับ
อย่างไรก็ตามนะจากคลิปดังกล่าวเนี่ยก็พบว่าผู้หญิงแล้วก็เพื่อนจำนวนนึง
บุกเข้าไปในม่านรูด ซึ่งเธอนะครับไปพบกับผู้หญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นกิ๊ก
นะฮะสองคนของสามีแล้วก็เพื่อนสามี
โดยเธอเนี่ยเข้าไปทำร้ายตบตีผู้หญิงที่เป็นกิ๊ก
โดยสองสาวระบุสั้นว่ามาเป็นเพื่อนเฉย อ๋อเหรอเหรอ
หนูมาเป็นเพื่อนเขาเฉยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรกับผู้ชายเลย
แต่ผู้ชายใส่กางเกงในตัวเดียวอยู่

ผู้หญิงเนี่ยอาจจะมาเป็นเพื่อนแล้วก็กางเกงผู้ชายเนี่ยขาดด้วย

ไม่มี ไม่เคยไม่เคย
หรือเขาปวดท้องหนักหรือเปล่าคุณแม่

ช่วงอีแองจี้เอ็นโนเซนต์ว่ะ

นรกอีก ทำไม เรื่องบางเรื่อง
สงสารมายูด้วยครับว่ะหรือยังไง
สงสารมายูไหม ไม่เอาจริง
ถ้าเป็นพี่หนุ่มคิดว่าถ้าแบบเป็นผู้หญิงคนนี้มันควรเข้าไปแล้วแบบ
ผู้ชายมันควรลอยนวลแบบนี้เหรอ?

อันนี้เล่าเป็นวิทยาธารนะเป็นเรื่องในอดีต

แต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะโดนไง มันก็ควรจะต้องเป็นที่โดน

เวลาผมอยู่อย่างนี้เขาใช้หนี้เลย

คล้องมือกุญแจรถนะ คล้องมือแล้วตบหน้าผมเลือดไหลจิ๊บจิ๊บตบเลยเหรอคะ

บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ฉันรู้ เขาก็โมโหพี่ด้วยก็ดีแล้ว

แต่พอเรามีลูกสาวปุ๊บเราก็ เออกลัวกลัวมากเลย รู้ละ

ตบไหม เออ ก็ไม่แน่ แต่ผู้หญิงหนูอาจจะไม่ทำร้ายเขานะผู้ชายไม่ไม่

แต่ถ้าคุณผู้หญิงทำร้ายพี่เมย์ล่ะ ไม่งั้นก็โดนเหมือนกันทั้งนั้นเราก็ไม่ยอม

เหมือนมีดาราผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ก็จ้างนักสืบไงเธอ

จ้างนักสืบไง

ขับรถชนประตูประตูล้มทับ

ดาราคนหนึ่งแบบเคยจ้างนักสืบไง

มาไหน ทำไมอันนี้หนูคุ้นเหมือนหนูเคยได้ยิน
ก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นมาสองสามปีนี้
ใช่ไหม ใครโอ้โหจ้างขนาดนั้นเลยเหรอ เธอก็นักสืบ

ใครล่ะ เอาพี่เล่ามาขนาดนี้
พี่ก็ต้องบอกแล้วว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาเขียนเขียนบอกหน่อยอยากรู้อะ เอาคุณทำ
แบบเช้ามาผู้ชายก็บอกว่าเนี่ยเออผมไปทำงานแล้วนะก็กำลังจะแต่งงาน
เว้ย อุ๊ยอันนี้เอ๊ะ

ไฮโซคนนี้เลิกกับแฟนเก่าหรือยัง

ไม่ได้เดี๋ยวไปตัดต่ออีกกูซวยอีกแล้ว
แล้วไงแล้วไงไม่ตัดไม่ตัดอันนี้ไม่เอาออก ปรากฏว่า ทำไปทำมาแฟนเก่าเนี่ยเลิกแล้วแต่คนที่คบอยู่ทุกวันนี้ เป็นคนเพื่อนสนิทของ ไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นอีกคนนึง
ที่กำลังจะแต่งงานด้วย ก็เหมือนคล้ายๆอัน นี้มา เป็นเพื่อน รู้แล้วเห รอ อืม พอแล้วใกล้แล้วล่ะมันใกล้ รู้แล้วคุณแม่เขา รู้กันหมดแล้วเนี่ย รู้ เธอรู้ใช่ไหม ทำไมเธอ รู้เ คยได้ยินใช่ไหม เรื่องเนี้ย เธอรู้ใช่ไหม แต่หนุ่มรู้ไหม อ่าหนุ่มไม่รู้ เรื่องนี้เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะ ไม่ไม่รู้หนุ่มไม่ผม หนุ่มไม่ เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง ไม่เกี่ยวไม่รู้ เออคุณแม่แล้วสุดท้ายเขาจบยังไงนะ ไม่สุดท้ายเขาได้แต่งงานกันหรือเปล่าเอาก็ไม่ เห็นมีอะไรเนี่ย ถ้างั้นน่ะ เอาก็นั่นมันก่อนแต่งงานไม่ เป็นไร เขาก็แต่ง เขาก็ happy ending เขา แต่งงาน แต่ก่อนหน้างั้นก่อนที่จะ วิวาล่มไงกับวิวาล่มไง โอ้ สนุก เธอ
โดนทุเรียนตบหน้าจริงเลย ทุเรียนตบปากคุณ เหมือนอีออสนี่อีออสสมัยก่อนนะประชาชนชาวแฟลตหรืออะไรใช่ไหมเรื่องอะไรนะเรื่อง หนุ่มหนุ่มโดนก่อนนะปากแต่จริตของหนุ่มเนี่ยเพิ่งโดนทุเรียนตีหัว

ยนราคาดีเหลือเกินนะฮะจะกินทุเรียนลูกเนี่ยมันก็ต้องมีสักห้าหกร้อยแล้วล่ะ เขากินเมื่อกี้นี้นั่งกินกันอยู่ก็สองสามพันลูกหนึ่งนะฮะ ทุเรียน โอ้ยทีนี้สามพันเขากินกันต้อง
ว่าราคาดีติดต่อกันมาสี่ปีแล้วแต่ปี
ๆชาวสวนจังหวัดจันทบุรีเนี่ย คุณคิดดูเองกันคุณหนุ่มหอบเงินสด
ดไปซื้อรถป้ายแดงๆเธอพากันหอบเงินสดปิดหนี้ธนาคารเต็มเหนียวเลยปีนี้เรียกว่าเขาไม่มีหนี้สินกัน
โหธรรมดา คือวันนี้รองผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาสอยดาวที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้ชาวสวนทุเรียนเนี่ยมาขอกู้เงินน้อยลง และตรงกันข้าม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะน้อง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาเงินมาชำระหนี้จนหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเพราะฉะนั้นจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์เอง
ที่เป็นหนี้แล้วก็เป็นชาวสวนทุเรียนที่คืนเงินกู้เนี่ยทั้งหมด ทั้งหมดไม่มีเงินกู้แล้วแล้วที่สำคัญเนี่ย
เขาจะมีมอไซค์อยู่ริมถนนนะ

เขาจะขับตามขี่ตามปื๊ดเรียกแล้วก็ต่อขอเหมาซื้อเลยทีเดียว

ทุเรียนบางทีไปไม่ถึงตลาดนะ
คือเขาจะมีแบบคนเหมาซื้อก่อนเลยตอนนี้

บางทีแบบรถนี่ไปจอดตลาดปุ๊บนะ

เสนอราคาเลยประมูลกันเลยว่าต้องให้เท่านี้เท่านี้

วันนี้พื้นที่ปลูกทุเรียนเนี่ยสามารถผลิตได้เนี่ย
ไร่หนึ่งนะรายได้ ไร่หนึ่งนะสามแสนแปดหมื่นบาท มีสามไร่ ก็ล้านแล้วอะ เออเออเอออืม โอ้โหแล้วถ้าเกิดมีสิบไร่ล่ะ ก็ สิบไร่ ก็สามสิบสามล้าน สามล้านแปด ใช่ เยอะ เออนะ ซึ่งชาวสวนแต่ละรายเนี่ยมีพื้นที่เพาะปลูก
ทุเรียนอย่างน้อยชาวสวนเขามีกันเนี่ยคนละสามไร่สามไร่ก็เท่ากับเขา
มีเงินหนึ่งล้านแล้วถูกต้องไหมล้านกว่า
แล้วเนี่ยมีรายได้ตั้งแต่คนละล้าน
บางคนเนี่ยรายได้เกินสิบล้านยี่สิบล้านด้วยซ้ำ ไป ใช่ เพราะว่าบาง คน ขายแบบ ส่งออก นอกก็จะได้สวนหนึ่งเยอะราคา สูงอืม มีที่ เยอะๆขายทุเรียนวัน ฮะมัน คุณแม่ที่ยกให้ปลูกสีทุเรียนอะ

ไงอีน็อตวรลิศเนี่ยฉันฉันเป็นเพื่อนมันเนี่ยเธอเป็นญาติมันเธอได้กินทุเรียนมันไหมล่ะจันทบุรีบ้านตุ่มไงเธอ พี่น็อตเขาอยู่ ที่ แต่ว่าแต่ว่าของพี่น็อตถ้าส่วนของเขาสงสัยเขาทำส่งออกอย่างเดียวไหมคงมีคนมาเหมาเลยไม่ได้ กินไม่มี ไม่มีคนได้ กินตัวบ้านเฟื่องอารมณ์เอง ก็ไม่มี ใครได้กิน คน จีนมาจองตั้งแต่ยังไม่ออกออกออกดอกอะ เขา มาจอง เลย ว้าว

เนาะ อ้าวเอ๊ะทำไมวันนี้ผมได้กลิ่นน้ำหอมหอมฉุยๆไงไม่รู้ กินของ
คุณฉีดมาใช่ไหม คุณฉีดน้ำหอมอะไรมา มีหนูแน่เลย
ถามน้ำหอมเพื่อ หอมเหรอ เดี๋ยวค่อย ไม่มันหอมไง เออ เออไม่ มีผู้ชายซื้อ
ไม่กินนะกินอะไร กลิ่นมันหอมนะเนี่ย ทำไมอะ
กลิ่นนี้เหรอคะ ใช่วันนี้หนูเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอม วันนี้หนูเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมใหม่ ใช่รู้ได้ไงอะ เออผมว่ามันหอม เธอไปให้เมียเธอที่บ้านฉีด เปลี่ยนอะไปเปลี่ยน เอาชนะเหรอ หวัง
ดหน้าผา หนุ่มคิดสั้น หวังโดดหน้าผาแต่เปลี่ยนใจเดือดร้อนถึงพระต้องช่วยกัน หนุ่มคิดสั้นอีกแล้ว เมื่อวานก็แล้วเหรอ เมื่อวานก็หนุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งดูคลิปโรคจิตอะไรก็ไม่รู้ อืม ทำไมอะ เดี๋ยวกลับมา กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ คุณหนุ่มต้องเริ่มที่คุณหนุ่มก่อน แท็กซี่นะที่ผมหาอยู่นะ แท็กซี่ไม่รับผู้โดยสารนี่แบบ คลิปเหรอ ทำไมเธอไม่ซึมซับ อ่านสิ
ความเป็นพิธีกรอย่างดีของฉันฉันอ่านหมดสักครู่สคริปต์เนี่ย อยากจะทุเรียนตบปาก แท็กซี่ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารนี่บอกมาเป็นอันดับหนึ่งของโพลเลย

หลังจากที่ทำให้มีคุณภาพและความปลอดภัยเนี่ย
ออกมาโพสต์ถึงข้อความถึงปัญหาของรถบริการนะฮะ
ขนส่งสาธารณะที่ถูกร้องเรียนจากประชาชนมากที่สุดนะฮะ
ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้นะครับ
ประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
พบเป็นเรื่องของรถแท็กซี่มากถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เรื่อง

ไม่มา กินน้ำกินน้ำพี่กินน้ำกินน้ำ

อย่างที่บอกว่ากรมการขนส่งทางบกนะฮะ
แล้วก็องค์กรแห่งนวัตกรรมในการควบคุมกำกับดูแลระบบการขนส่งทางถนนเนี่ย
เพื่อที่จะให้มีคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ย
ก็ได้โพสต์ข้อความถึงปัญหาของรถบริการขนส่งสาธารณะเนี่ย
ที่ถูกร้องเรียนมาจากประชาชนที่สุด

ของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
พบว่าเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ

ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เรื่องเลยนะครับ
จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก เรื่อง

จึงจัดอันดับ ห้า เรื่องที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดก็คือ
สำหรับเรื่องที่ถูกร้องเรียนเป็นอันดับหนึ่ง

จากเรื่องร้องเรียนทั้งหมดเป็นเรื่องของการปฏิเสธ

กลัวหนึ่งก็เข้าใจเขาล่ะเนาะ

คือเขาไปแล้วเนี่ยหนึ่งส่งรถไม่ทัน

เพราะฉะนั้นในการเดินอาจจะไม่คุ้มต้นทุน

อันดับที่สองเป็นเรื่องของความปลอดภัย

โดยส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุนี้ถูกร้องเรียนมาจากผู้หญิง

เนื่องจากสาเหตุมาจากคนขับพูดจาแทะโลม

อันดับที่สามที่เป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ย

เรื่องของมิเตอร์เนี่ยบางทีเนี่ยทุกวันนี้

แท็กซี่บางรายเนี่ยไม่กดมิเตอร์ด้วยเดี๋ยวนี้

เหมาเมื่อก่อนจะมีปัญหาอย่างนี้ตามสนามบิน
หรือบางรายอาจจะขอค่าโดยสารเพิ่มพิเศษ

และวินัยการจราจรของผู้ขับขี่

สามารถติดต่อกรมขนส่งทางบก

เวลาลงเครื่องมาที่ดอนเมืองเนี่ยนะฮะ
เดินออกมาเสร็จปุ๊บไปเรียกแท็กซี่เนี่ยนะ
ไม่ไปนะเขาจะต้องไปแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
เข้าคิวอยู่ตาม ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าคิวเขาจะเหมือนกับเขาจะไปรับฝรั่งหรือไปรับ
เลือกผู้โดยสาร อะไรอย่างเงี้ยเลือกผู้โดยสารอะ
เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันแก้ไม่ ได้หรอก ทุกวันนี้แท็กซี่เปล่า เออผมงงมากเลยอะ
เมื่อก่อนสมัยมีอูเบอร์เนี่ยอูเบอร์ทุกวันนี้ไม่มีแล้วถูกต้องไหมฮะ
เมื่อก่อนอูเบอร์เข้าสนามบินเองไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมาย
เพราะฉะนั้นจริงแล้วมันก็เป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกอยู่แล้ว

มันมีเรื่องราวอันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทย

เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่ง
ที่ได้เดินทางไปถึงยอดเขาง้อไบ๊

ที่มณฑลเสฉวนประเทศ จีนเนี่ย เออเออเออ เออเออเออ
แล้วเขาก็ปีนข้ามรั้วนะฮะกั้นเฮ้ย

หวังจะทิ้งร่างดิ่งลงไปยังหน้าผาสูงเนี่ยโอ้โห
เมตรน้องสามพันเมตร
นี่ไง นี่ไงคุณดูคลิปนี่นี่ นี่นี่แล้วคนเต็มไปหมด
เมตรแต่ในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ย

ที่คิดจะเปลี่ยนใจไม่อยากทิ้งชีวิตตัวเองลง

เมื่อดันปีนกลับขึ้นมาไม่ได้

พระจีนนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณนั้น

ทางด้านพระที่อาศัยอยู่บนเขาง้อใบ

มีสิเขาบูตึงเขาง้อไบ๊
หลังจากที่ท่านได้ยินเรื่องว่ามีคนจะมากระโดดหน้าผา
ก็ได้รีบเข้ามาดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
โดยนำท่อน้ำดับเพลิงให้ชายคนนั้นผูกไว้ที่เอว
ก่อนที่พระรูปอื่นรวมถึงนักท่องเที่ยวจะต้องร่วมตัวแรงร่วมใจกันดึงชายคนนี้ขึ้นมาจากโขดหินนะฮะ
ซึ่งอยู่ลึกลงไปอะน้องสามเมตร จากหน้าผาจนในที่สุดเวลาผ่านไปสิบนาทีก็ช่วยชีวิตก็ขึ้นมาได้ โอ้โห
ทั้งนี้เนี่ยพระก็ได้เตือนใจชายคนนั้นว่ามนุษย์เราเนี่ยยังมีสิ่งดีที่รอให้ทำอยู่อีกมากมาย
นะเราควรหวงแหนช่วงเวลาเหล่านี้เอาไว้และสนุกไปกับมันในขณะที่ยังมีโอกาส
จริง

วันนี้คิดบวกผมเห็นวันคุณเดินคุณยืนด่าคนนู้นด่าคนนี้ก็ไปเรื่อยเลย
ลูกน้องคุณด่าที่อีรุดนี่ไปด่าโอ้โห ฮะแล้วคิดบวกแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาคิดดีกับฉันเนี่ยเขาซื้อของให้ฉัน นี่นี่
ในระหว่างต่อลองกำลังคุยกดค้างไว้ก่อนเลย
จะได้รู้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบว่าเราควรจะคิดบวกถูกไหมคะ
เหมือนผู้ชายคนนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบสามปี
หลายคนที่แบบว่าเห็นข่าวคือเขาอยากจะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์มา
ทีนี้เนี่ยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบแปดคุณผู้ชมค่ะ
หรือว่า สี่สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ชื่อเซียป้ออี้ค่ะเป็นชาวจีนวัยยี่สิบสี่ปี
ก็เป็นหนึ่งในทีมผู้กล้าที่ขึ้นไปปีนเทือกเขาฮิมาลัย
หวังจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสนะคะ
ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกที่เรียกว่า
เหล่านักปีนเขามากมายล้วนฝ่ายฝัน
ว่าวันหนึ่งฉันจะต้องไปสัมผัสที่นั่นให้ได้
เขาเรียกว่าเป็นจุดอันตรายที่สุดที่ความสูงกว่า แปดพัน เมตร
จากระดับน้ำทะเลนะคะเพื่อนคนหนึ่งในคณะเกิดล้มป่วยขึ้นมา
ปรากฏว่าตัวเองก็เสียสละถุงนอนให้เพื่อน
ปรากฏว่ามันทำให้เขาเนี่ย
เท้าทั้งสองข้างของป่ออี้นั้นถูกหิมะกัดอย่างรุนแรงมาก
เขาเลยแบบว่าจะไปถึงยอดเขาเอเวอเรสอีกนิดเดียวเอง
ไปต่อไม่ได้จำเป็นต้องกลับลงมา

แพทย์จำเป็นจะต้องตัดขาเขาทั้งสองข้าง
กัดเท้าทั้งสองข้างของเขาเพราะว่าหิมะมันกัดอย่างรุนแรงมากจริง หิมะมันกัดจริง
แล้วก็ต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีเท้าอยู่นะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยเขาก็ล้มป่วยลงด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเข้าไปอีก
ต้องยอมสูญเสียขาทั้งสองข้างเลยนะคะ
ตอนแรกจากเท้าเป็นมะเร็งขาไปอีก
ก็จากหัวเข่าลงไปทีนี้ก็รักษาชีวิตตัวเองแม้กระทั่งไม่มีขา
แต่ว่าความคิดของเขาที่จะไปพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์มันไม่หมดคุณผู้ชมค่ะ
จริงก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทำความฝันของตัวเองกลับไปใหม่

เพราะว่าพายุหิมะนั้นมันพัดกระหน่ำรุนแรงมากขึ้นไปไม่ได้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปอีกก็ไม่ได้

จนมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
อี้ตอนนี้หกสิบเก้าปีแล้วนะคะอายุอนาม
อย่า บอกว่าขึ้นไป ได้นะก็เดินหน้า สู่ การตามความ ฝันอีกครั้งเนี่ย
จริงเขาไปพี่ดูสิ
แล้วที่สำคัญคือเขาสามารถพิชิตได้ด้วยรอบนี้

ปอี้สามารถสัมผัสยอดเขาเอเวอเรส

โดยเขาคือผู้พิการไร้ขาทั้งสองข้าง

นี่คือชนะจากมะเร็งมาแล้ว
ชนะตัดการตัดขาตัดเท้ามาหมดแล้วเนาะ

ความฝันที่เขาเคยคิดไว้ตลอดทั้งชีวิตเขา
เขายังเลือกที่จะทำความฝันนี้อยู่อืม
ที่สำคัญไม่มีขาแต่เป็นแบบคนแรกของโลกเลยนะคะ

โดยไม่มีขาทั้งสองข้างได้

คนเราแบบอยากทำอะไรแล้วแบบตั้งใจจริงเขาก็ทำสำเร็จได้
คือนี่ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจของหลายคนนะฮะ
ที่เรียกว่าปัจจุบันนี้อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย

ก็อยากจะให้ดูว่าวันหนึ่งเขาสามารถที่จะลุกขึ้นมา
แล้วก็พิชิตเทือกเขาก็ได้
มนุษย์ครบร่างกายครบ๓๒ยังไปไม่ถึงเลย
ใช่ไปไม่ถึงไม่ใช่อะไรความตั้งใจขนาดเขาหรือเปล่าเนี่ยแหละ

เราต้องสู้ต่อไปนะคุณแม่
นิสัยแท็กซี่ไม่หรอกแท็กซี่บางคนดีก็ดี

ฮ่องกงอะ ไปฮ่องกงเรายังหาแท็กซี่นั่งยากจะไปหา
นั่งแท็กซี่ฮ่องกงนี่ผมนะเวียนหัวที่สุดในโลกแล้วที่ผมเคยไปเนี่ยโอ้โห
พี่หนุ่มเธอไปเจอเกาหลีหนักกว่าอีก
เหรอโอ้ยฮ่องกงนี่อย่างนี้เลย

เธอไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นแท็กซี่เรียกยากไหมล่ะ ก็จริงก็ยากนะ

ถ้ามันแก้ได้ทั้งโลกแก้ได้หมดแล้วล่ะ

ว่าไงเจอข่าวเมาส์ดาราร่วมช่องลดค่าตัว

ไม่เพราะว่านักแสดงเฉพาะบุเภสันนิวาสที่ขายได้
ดังนั้นคนอื่นที่ไม่ใช่นักแสดงในเรื่องนี้ก็เลยแบบไม่มีงาน
มาดาราคนอื่นไม่มีงานเลย
เฉพาะนักแสดงบุภเพสันนิวาสเท่านั้นที่มีงานจริง

เอาละครับกลับมาเอาโป๊ปก่อนดีกว่า
คือที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าบุภเพสันนิวาสดังมากกลับมาอีก

คือเมื่อวานเขาบอกว่าสูงกว่าละครใหม่

สู้ของเก่าที่ไปรีลันไม่ได้เลย

แต่โอเคเขาทำสูงถึงเกือบยี่สิบนะ

คือหมายถึงว่ามีคนดูเจ็ดล้านกว่าคนเนี่ย

เพราะฉะนั้นในช่วงสงการที่ผ่านมา

ไม่มีงานจริงสงการเอะอะเอะอะ

เขาไปต่างประเทศกันหมดหรือเปล่าไปเที่ยว

จ้อย จ้อยจ้อยจ้อย

ว่าจะเล่นบทไหนในละครเรื่องนี้ทุกคนมีงาน
เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยของวงการบันเทิงที่
จะต้องจดจำไว้เลยว่ามันทำได้ยังไง

ตอนแรกเลยเป็นไกด์ทัวร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่ไปเล่นด้วยเหรอพี่รับเชิญเหรอ ที่มีพี่ หนูมีลูก
เคยผมจำได้คุณเคยบอกว่า
เออเรื่องนั้นก็เรตติ้งดีเพราะคุณแม่นั้นน่ะ
โอ้อีบ้าฉันเล่นไม่ถึงสิบนาทีอีบ้า

รถเมย์ว่าเกินเจ็ดปี ตั้งแต่เรียนมหาลัย เกิน นุ่มนุ่มนุ่ม
ผมจำได้คุณเคยคุณเล่นหนังเรื่องอะไรนะ
ที่ว่าแบบอยู่ดีแบบไปหลอกผู้หญิงเข้าไปในโรงแรม

แล้วจะมาพูดถึงโบราณโบราณกันทำไมอีแองจี้อีบ้า

คงความฮอตอย่างต่อเนื่องสำหรับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์นะฮะ
บางคนบอกว่าตอนนี้เขาไปซื้อรถคันละเป็นสิบสิบล้านเลย
ตอนนี้เดินสายโชว์ตัวที่ไหนเห็นโป๊ปหมดทุกที่
กลายเป็นงานอีเวนต์เขาเหมาคนเดียว
ในเมืองหรือต่างจังหวัดแฟนก็ยังต้อนรับเขาอย่างดี
วันนี้ทุกจังหวัดต้อนรับโป๊ปกันหมดเลย
งานนี้เลยมีข่าวมองว่าดาราในช่องอื่นต้องลดค่าตัวในอีเวนต์
ไม่งั้นอาจจะงานหดคือถ้าอย่างนั้นงานจะเป็นของโป๊ปไปหมดเลย
กระแสบุภเพสันนิวาสฟีเวอร์เนี่ยนะฮะ
ล่าสุดโป๊ปได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าคงไม่ขนาดนั้นหรอก
เชื่อว่าทุกคนเคยผ่านจุดนี้มาแล้วน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักให้รีบตัก
คงไม่มีใครคิดเล็กคิดน้อยอย่างที่เขา อย่างที่เขาพูดไงว่าเมื่อก่อนเนี่ย

เดี๋ยวตกให้ดูรูปคุณโป๊ป พี่มดดำ

โอ้โหเหมือนปุ๊กโกะ กี่ปีแล้วนะแองจี้
รถเมย์ว่าเกินเจ็ดปีตั้งแต่เราเรียนมหาลัย

พี่มดดำน่าจะเป็นสิบปีแล้ว

เหมือนปุ๊กโกะเลยอะ
เอาอย่างนี้ทุกคนมันก็ผ่านจุดนี้มา
สมบัติก็ต้องผัดกันชม

เขาบอกเมื่อก่อนราคานางต่อให้แบบว่า

เรียกว่าดังไปตามกันเลยนะครับเพราะว่างานก็เยอะแยะมากมายจริงนะฮะ
ก็ต้องดูกันต่อไปเนอะว่าต่อไปเนี่ยคุณโป๊ปจะเล่นละครเรื่องอะไร
เรื่องอะไรคนติดตามแน่นอน รออยู่โป๊ปเนี่ยได้ได้มากกว่าเบลล่า
แต่โป๊ปนี่จะต้องมีอะไรนะข้ามสีทันใช่ป่ะ
เขามีละครที่เขาถ่ายอยู่ไหม ที่มีถ่ายอยู่ข้าม
ก่อนหน้านี้เขายังไม่มีละครลงใช่ป่ะที่เล่น
เป็นคนติดยา ใช่ไหม เพิ่งจะมีเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่นคู่กับเบลล่าอีก มีอีกเรื่อง
นอกจากที่จะไม่ใช่เรื่อง เออแต่นั้นเล่นเล่นกับน้องน้องอะไรนั้น
น้อง ไม่ใช่น้อง น้องที่ มิวเหรอ เดี๋ยวนึกออก

ลบคำคอรหาไปกันไม่รอดนะครับ
เปิดตัวดูศึกษาดูใจกันมาพักใหญ่แล้วนะครับ
แต่ว่าไม่เห็นจะมีรูปคู่กับสาวเต้ยเลย
พร้อมคำบรรยายใต้ภาพนะครับว่า หนึ่ง อะไรเนี่ยทำเอาอดสงสัยไม่ได้ว่าหมายความว่ายังไง
งานนี้หนุ่มอเล็กก็มาเฉลยให้ทราบ
ถึงที่มาที่ไปของภาพหวานนะครับ

ครบรอบหนึ่งปีในนิ้วเขียนตกมานะฮะครบ

พอมันขึ้นหลักปีเนี่ยก็เริ่มเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจัง
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนก็คิดว่าเราเนี่ยคงต้องไปกันไม่รอดนะครับ
ไม่เข้ากันนะครับแต่ว่าสำหรับตัวของอเล็กเองเนี่ยนะฮะ
พอมันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะนานปีนึงแล้ว
ก็เป็นโอกาสพิเศษของเล็กที่จะลงรูป
รูปที่ลงก็เป็นทริปแรกที่ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ
เหมือนกับให้ลองมองดูใหม่นะฮะ
ผมเองก็โดนติว่าอะไรฮะ

หมายว่าคือเขาสงสารที่ต้องอยู่ตรงกลาง
ต้องห้ามศึก เป็นห้ามศึกระหว่างพี่สองคน
คือในนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ สวยนะ

แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ทุลักทุเลกว่ารักครั้งอื่น

ใช่คือเขาไปกรีดตาสองชั้นที่เกาหลีมาแต่ทีนี้ต้องบอกเลยว่าคือถ้าไม่
ดูไม่ออกจริง ๆ ว่าน้องเขาไปทำมา จะไปกรีด เฮ้ยพี่อยากไปกรีดมากเลย ตอนนี้พี่ยังติดใต้ตาอย่างนี้ จริง ไม่เธอห้าสิบ
ต้องทำแล้วเธอถ้ามันจะตกแล้ว
ตบปากยังไม่ถึง หมายถึงถ้าอายุเยอะแล้วไปทำก็โอเคเพราะว่าตาตก

เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคในการทำงาน
เวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งอย่างงานพรีเซนเตอร์ต่าง
เวลาที่ถ่ายปั๊บเนี่ยมันจะเห็นในตาเลยว่าแบบ
ทำไมตาดูง่วงจังเลยเพราะว่าหางตามันตก

ทีนี้พอเราเหลือกตาขึ้นมันก็จะดูถลึงตาเข้าไปอีก

คงก็คงจะแบบหลบลงก้มหน้านิดนึงแล้วค่อยแบบเงยหน้าขึ้นอย่างนี้

ดูแล้วมันก็แบบปิดมาครึ่งตาอีก
ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นเพราะอะไร
สุดท้ายพอศึกษามันเป็นที่กล้ามเนื้อตาของเราด้วยค่ะ
เดิมเราเป็นคนตาชั้นเดียวน้องบอก

กี่กี่สิบ อุ้ยนานมากไฮโซ

หนุ่มถ้าหนุ่มเปิดฉันมีรูปหนุ่มชั่วกันอีกนะ
ถ้าหนุ่มเปิดเนี่ย สิ่งที่ฉันจะเล่าเนี่ย

เอามา เอาหากันไปหา ไม่มีผมไม่ได้หาอะไรเลย
มาเธออ่านข่าวไป น้องนนนนทกุลเนี่ยนะคะบอกว่า
หมอบอกว่าเกิดจากกล้ามเนื้อตามันอ่อนแรง
แล้วก็แก้ปัญหามันโดยการเย็บมันขึ้นไปซะดีกว่า
ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นตาสองชั้นอัตโนมัตินั่นเองนะคะ
แต่จริงเราก็ไม่อยากได้ตาสองชั้นอะไรหรอก
แต่พอมันมีเราก็คิดว่ามันก็โอเคมันก็ได้อยู่
มาคนละดอกมาเอายังล่ะเอายังล่ะมาคนละดอก

อ๋อเหรอ ดูดีเลยนะพี่เอารูปนั้นจริงเหรอถามจริง

เอาเอาพี่ถ้าสมมุติพี่ไปทำตาพี่จะไปดูหมอไหม

หมายถึงดูโงเห้งหน้าสักนิด นึงว่าแบบ คนนี้ดูคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ เอางี้ อะคนนี้ดู ไม่ดูผมไม่ดู ดูดู เห็นไหมน่าสงสารเลยค่ะ ไม่ดู
ไหมถ้าเกิดเราจะไปทำศัลยกรรมหน้าหรืออะไรแบบนี้ ฉันเชื่อเรื่องแบบ

ค่ะเรามาดูภาพของทั้งคู่ว่าเขาไปขุดคุยอะไรกันมา

เวลาเขาใส่วงใส่แว่น เหมือนแชร์ไม่ชะม้อยนะครับ แองจี้เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเอาทำไมเธอชนะฉันแล้วล่ะเอาเบรกเหรอ ของพี่ค่อยมาดูช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

จุบันหมดเลยอะ มันลบได้ด้วยเหรอพี่ ไม่ได้ หายกันคนละดอก

พิธีกรพิธีกรชื่อดังของประเทศไทย
นี่นะฮะหนุ่มฉันมีอีกนะนี่เออมา

ไอ้บ้านั้นพ่อฉันอีบ้า
เหรออ้าว
ผมคิดเป็นรูปคุณ
เหมือนเอาไปเรื่องนี้ก่อนเรื่องเชียร์

หัวใจเนี่ยเต้นนะเวลาถูกถามเรื่องหนึ่งลูกชายเสียเจียงนะครับ

เชียร์ที่คำพรกำลังซุ่มคบหากับหนึ่งอัครพลนะครับ
ลูกชายของเสียเจียงสหมงคลฟิล์มนะครับ
โดยเชียร์เนี่ยก็กล่าวยอมรับนะครับว่าใจเนี่ย
เต้นมากเลยเวลาถูกถามถึงประเด็นดังกล่าวนะครับ
เขาบอกอุ๊ยตายแล้วหัวใจเต้นตึกเลย
นะฮะในที่สุดก็ต้องมาถึงวันนี้จนได้แล้วก็หัวเราะนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะพี่หนึ่งเนี่ยก็เป็นพี่ที่เชียร์รักมาก
รู้จักสนิทสนมกันมาตั้งแต่ตอนที่ประกวดมิสทีน
แล้วพี่หนึ่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วย

ส่วนกับกึ้งเนี่ยนะครับก็มีแบบลองพยายามต่อไป
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คิด
ฉะนั้นก็เลยรักษามิตรภาพที่ดีต่อกันเอาไว้แบบนี้ดีกว่า

แต่ความอินดี้ในความรู้สึกของตัวเรามันเวอร์วังไปเอง

ไม่รู้ไม่รู้วันนี้ถามน้องเอง

มีความสุขมากๆนะคะเดินทาง ปลอดภัยกันแล้วกันเจอกันใหม่วันจันทร์หน้า นะคะสวัสดี ค่ะ เนอะเนอะสวัสดี ฮะโอเคสวัสดีครับ
เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ